งานนี้ถ้าใครชอบกาแฟน่าจะถูกใจลองชวนคนรักคนในครอบครัว
ไปทานกาแฟร้านนี้กัน ร้านนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะหนึ่งบรรยากาศเนี่ยอยู่ใต้สะพานลอย อุ้ยบรรยากาศเก๋แปลกใหม่ ฮะ
ยาอยู่ข้างอำเภอเมืองอ่างทองตะบนบางแก้ว
คุณก็หยุดอยู่ตรงนี้เลยค่ะถึงแล้วค่ะ เดี๋ยว

ตรงนี้แหละค่ะ ใช่แล้ว เนี่ยเหรอ

แล้วคุณก็มานั่งจิบกาแฟริมแม่น้ำสบาย

คือรถบรรทุกที่ทำเป็นร้านอาหารได้
แต่นี่คือมอเตอร์ไซค์ทรัคค่ะ

เพราะเจ้าของร้านหรือเจ้าของบิ๊กไบท์นี่ก็คือคุณพี่คนนี้
คุณอุรุพงศ์อธิกมานนท์อายุสามสิบเก้าปี
นั่งหมุนอยู่นี่คือบดกาแฟ
เป็นเครื่องบดกาแฟแบบเคลื่อนที่ได้แบบชงมืออะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศสบายที่พี่เขาเองปกติก็จะทำแบบนี้อยู่แล้ว
เวลาไปเที่ยวเวลาไปออกทริปขับบิ๊กไบท์กันไปเนี่ยนะ

แต่ประเด็นมันคือว่าจริงแล้วพี่เขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องเครื่องเสียงให้เช่าสำหรับไปจัดแสดง
แต่โควิดระบาดไงก็งดกันไปหมด
ทำไงทีนี้ทำรายได้ไม่ได้ก็เลยต้องมาหาอาชีพเสริมด้วยการขายกาแฟสดเคลื่อนที่แบบนี้
ค่ะ ครับ โควิดก็ไม่มีงาน รายได้หลักก็เลยหายไป ก็เลย มองหาอะไรใกล้ๆตัวว่ามีอะไรที่พอจะทำได้ ก็เลย กาแฟก็มาทำกล่องเพิ่ม ก็มี ผู้ใหญ่ทำให้ ซื้อไม้มาสามร้อยบาท
เพื่อนก็เขียนให้ ก็เลยเอามาเป็นร้านกาแฟ นี่คนเรา

ถูกต้องไม่ว่าเจอกับวิกฤตสถานการณ์อะไรถ้าคิดจะสู้สักอย่าง

กลายมาเป็นรถกาแฟเคลื่อนที่แบบนี้เก๋เลยทีเดียว
แล้วก็ตอนนี้ได้รับความนิยมนะคนที่เขาอยากจะชอบทานกาแฟ
แล้วก็ดื่มดำบรรยากาศธรรมชาติใต้สะพานลอยแบบนี้ก็ได้
อย่างน้อยก็ทุกวันมีรายได้ ราคา ย่อมเยานะถูกต้อง
เมื่อสักครู่เห็นนี่สามสิบ สามสิบห้าไม่แพง
สบายใครอยากจะไปดื่มนะคะช่วงเช้าจนถึงบ่ายค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีทั้งแบบร้อนแบบเย็นจะสั่งกลับบ้านก็ได้หรือว่าดื่มที่ร้านก็ได้
อันนี้เราก็เอามาให้ดูกันหนึ่งเป็นการแนะนำร้าน

ถ้าเราคิดจะสู้สักอย่างอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำได้ทั้งนั้น
จริงค่ะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ